ความจริงท่านมาแจ้งให้ทราบล่วงหน้านานพอสมควรแล้วครับ นะครับ
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ
ส่วนเหตุผลเนี่ย ผมคิดว่าให้ถามจากตัวท่านเองดีที่สุด นะครับ
ผมก็เพียงแต่บอก ไป ว่าขอให้โชคดี
แล้วก็ ก็ ก็เราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของท่านนะครับ
แต่ว่าเหตุผลเนี่ยขอให้ท่านเป็นคนพูดดีที่สุดนะครับ เอ่อ
เหตุผลที่ท่านแจ้งผมไม่ได้เกี่ยวกับเรื่อง เรื่องที่ผู้สื่อข่าวถามนะครับ
แล้วก็ผมไม่คิดว่าในพรรคจะมีปัญหาอะไรในลักษณะที่ ที่
ทำให้พรรคไม่สามารถที่จะทำหน้าที่รับใช้ประชาชนในฐานะพรรคการเมืองได้นะครับ
เราต้องเคารพการตัดสินใจของของท่านนะครับ

ผมก็แค่รับทราบเมื่อท่านมาแจ้งให้ทราบ

สาเหตุคืออะไร ท่านมีเหตุผลอะไร ผมก็รับทราบครับ
แต่ว่าผมไม่ควรจะพูด ควรใช้ท่านเป็นคนพูดนะครับ
ผมก็แค่เคารพการตัดสินใจของท่านนะครับ ขอบคุณมากนะครับ